โอ้เครียดขอผ่อนคลายกันบ้างดีกว่า

ถ้าคุณผู้ชมได้ดูภาพที่เขาโพสต์เข้ามาจะตกใจ
อะไรฮะมีรถตู้คันใหญ่คันโตราคาแพง
ผูกโบไว้แบบนี้เอามาโพสต์ไว้คู่กับต้นไม้สี่ต้น นี่คุณสงสัยไหม

เดี๋ยวเขาโพสต์ไว้เพราะอะไรถึงต้องเอามาคู่กันแบบนี้
ผมอยากได้รถตู้ อยากได้รถตู้นะ
ซึ่งเป็นพ่อค้าไม้ด่างในจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ก็สามล้าน สามล้านกว่าสี่ล้านนะฮะ
จอดคู่กับต้นบอนหูช้างใบด่างขาวห้ากระถาง
ระบุว่าต้นไม้แลกรถมีอยู่จริงครับ
เพราะว่าบอนหูช้างด่างขาวหนึ่งครอบครัว
ครอบครัวของบอลหูช้างด่างขาวเนี่ยก็คือ

ใครมีอะไรอยากแลกก็เสนอมา
รับพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่าง
เรื่องนี้กลายเป็นกระแสฮือฮาไม่ใช่กระสือนะ
กลายเป็นกระแสฮือฮาในโลกโซเชียล
ชาวเน็ตถามว่าอะไรมันคืออะไร
ตอบง่ายครับเขาบอกแค่ต้นไม้ห้าต้น
เกือบสี่ล้านต้นไม้ห้าต้นคุณคิดดูมันต้นเท่าไหร่นะ

บางคนบอกโอ้โหนี่ปั่นราคาไม้ด่างหรือเปล่า
หรือว่าแค่สร้างคอนเทนต์อะไรหรือเปล่า
บอกว่าต้นไม้อะไรจะแพงขนาดนั้นนะครับ
แต่เจ้าของบอนหูช้างใบด่าง
ที่ปรากฏอยู่ในกระถางในภาพนี้
ยืนยันว่ามีการแลกกันจริง

ก็เป็นความคิดเห็นของแต่ละคนนะครับ

ได้โทรไปพูดคุยฟังเสียงจากปาก
ของเจ้าของต้นบอนหูช้างใบด่าง
ที่ราคาแสนแพงฮะ จริงค่ะ
กระแสเนี่ยอาจจะมีในกลุ่มครับอาจจะมีในกลุ่มนะอันนี้ผมผมต้องเรียนก่อนนะครับอาจจะมีในกลุ่มนะครับ
ซึ่งผมไม่ได้เป็นคนนั้น ผมซื้อขายแลกเปลี่ยนเพราะว่าพี่เขาอยากได้ ต้นไม้แล้วผมอยากได้รถ อ่า แต่ถ้าหากว่าจะมาบอกผม Got by
โอ้โหคุณอาริยาเอาสักไหมเอาสักหน่อยไหม
เดี๋ยวต้องหาเลยเนี่ยจะเอาอะไรไปแลกดีอะ

ก็บอกว่าจริงแล้วเป็นรถตู้มือสองราคาสองล้านบาท
ไม่ใช่ สี่ ล้านบาทตามโลกโซเชียลเขาไปสืบราคาไปแชร์กัน
ลูกค้ารายนี้เป็นเจ้าของเต็นต์รถจังหวัดฉะเชิงเซาครับ
อยากลงทุนต้นไม้ใบด่างแต่ไม่อยากควักเงินสดจ่ายผม
ก็เลยนำรถตู้มือสอง สองล้านบาทมาแลกกับต้นบอนหูช้างใบด่างขาว
ขนาดใหญ่หนึ่งต้นขนาดเล็กสี่ต้น
แล้วก็ไข่พร้อมกับปลูกอะไรนะไข่พร้อมปลูกยี่สิบเอ็ดฟอง
และนัดแลกเปลี่ยนกันนะครับเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
คือเป็นลูกค้ารายแรกที่มีการแลกเปลี่ยนในลักษณะแบบนี้
ผมก็พอดีแหละว่ากำลังอยากได้รถพอดี
คุณดูสิ โอ้ย โอ้ย ผมอยากได้ สวยเนอะ โอ้ยคืออะไรคุณสืบสกุลอยากได้คุณต้องถอนคำพูด
เพราะว่าก่อนเล่าข่าวคุณบอกคุณยังอยากได้รถอยู่เลย
ก็ผมอยากได้ใบด่างนี้ด้วยเพราะว่าด่างครึ่งอย่างนี้ หายาก
ด่างครึ่งอย่างนี้หายากจริงนะครับเพราะว่ามันมีด่างหลายแบบใช่ไหม
หลายสายพันธุ์นะฮะจะด่างแบบนิดหน่อยด่างลายพรางหรือว่าด่างครึ่งเนี่ย
แต่พอเห็นด่างครึ่งปุ๊บเนี่ยราคานู้นพุ่งไปนู่น คือพุ่งจนผมก็ควักกระเป๋าไม่ไหวนะ ใช่
ครอบครัวนี่ประมาณ สามถึงสี่ ล้านใช่ไหมคนแรกกับเวลไฟเนี่ย สองล้าน
สองล้านกว่าเขาบอกแล้วไม่ใช่ถึง สามสี่ ล้านละสองล้านกว่า
ก็ต้นละตกละประมาณ สี่แสน ห้าแสน อะ โอ้ ดูแลให้ดีๆนะฮะคุณพี่ที่ซื้อไปเนี่ย